ไปใต้สุดเขตประเทศไทยที่จังหวัดนราธิวาสกันจ้ะ
แม่จ๋าจะพาไปทานปีกไก่ย่างอบน้ำผึ้งแสนอร่อยค่ะ
ร้านนี้นะคุณผู้ชมว่ากันว่าขายมานานนมถึงสามสิบปี

ไปไปร้านนี้กันร้านเล็กที่เป็นลักษณะเหมือนรถเคลื่อนที่ได้นี่แหละคุณผู้ชม

เจ้าของร้านนะคะก็คือบังมารนะคะคุณอามานฮินนะ
เดิมเนี่ยพี่เขาไม่ได้ขายไก่ย่างอบน้ำพึ่งนะ
เขาไม่ได้ขายที่ไทยเออเขาขายที่มาเลเซีย
ขายมาเกือบสามสิบปีถูกนะคะ
เนื่องจากว่าพี่เขาถูกครอบครัวส่งไปเรียนที่มาเล
พอจบก็มาทำอาหารไทยแล้วก็ทำปีกไก่ย่างอบน้ำผึ้งขายที่นู่นนะคะ
มีภรรยาเป็นคนไทยก็ไปอยู่ที่นู่นด้วยกัน
แต่พอโควิดระบาดหนักก็เลยกลับมาบ้านเรา
มาอยู่บ้านเกิดกันเถอะดีกว่านะคะ
ส่วนเมนูของพี่เขาก็คือว่าปีกไก่นี่แหละคุณผู้ชม
สีมันจะแดงฉ่ำ อบน้ำผึ้งแล้วนุ่มๆหอมๆนะ ใช่ใช่
เขามีการคัดเลือกค่ะใช้ปีกไก่ชิ้นโตนะ
ต้องคัดชิ้นมาเลยเสร็จแล้วเอามาหมักมาอบกับน้ำผึ้งค่ะ
ก่อนที่จะนำมาย่างบนเตาถ่านให้มันได้กลิ่นหอมอร่อย
พอย่างเสร็จแล้วค่ะก็จะนำไก่ไปวางไว้บนใบตอง

เพราะว่าความร้อนของไก่เมื่อสัมผัสกับใบตองเนี่ย

และเนี่ยค่ะรับออเดอร์ทุกช่องทาง
คุณจะสั่งออนไลน์มาจะโทรมาหรือจะมาซื้อเองก็ได้
ที่สำคัญคือราคาดีดีถูกใจเหลือเกิน

ใช่ค่ะแล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะ

คุณผู้ชมก็ยังมีส่วนอื่นของไก่ด้วย
อย่างเช่นตับไก่ย่างเนื้อสันไก่เนี่ย

ใครอยากจะไปลองด้วยตัวเอง

เลยห้าแยกปั๊มน้ำมันบางจากไป
อยู่แถวนราธิวาสน่าจะคุ้นเคยดี

นี่ อร่อยนะคะ
ร้านก็เรียกว่าขายหมดขายไว

ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูราคาถูก

อย่างพวกแบบไก่ทอดเอยไก่ย่างข้าวเหนียว